คุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่วันที่สี่นะครับในการเข้าไปขนย้ายเสือออกจากวัดป่าหลวงตาบัว
ยานสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยมีการขนย้ายเสือตั้งแต่ช่วงเช้า
เมื่อช่วงเช้าได้ ยี่สิบ ตัว รวมตอนนี้ได้ แปดสิบสี่ ตัว ยังเหลืออีก ห้าสิบสาม ตัว รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวครับ

ดำเนิน การมาเป็นวันที่สี่ แล้วค่ะ โดยในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ จนถึงวันนี้

ดำเนินการย้ายเสือได้แล้ว ยี่สิบ ตัวนะคะ รวมกับเสือของกลางที่ย้ายไปก่อนหน้านี้เป็น แปดสิบสี่ ตัวแล้ว
ซึ่งวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังนำเสือของกลางนั้นนำขึ้นกรงนะคะเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไปยังที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
แต่ว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่วันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันกับคุณสุภกรนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานผู้เคลื่อนย้าย เสือของกลางครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะการปฏิบัติงานครั้งนี้
ก็วันนี้ที่ทำนะครับก็ จากเมื่อวานนี้ที่เราเริ่มช้าไปนิดนึงนะครับแล้วอากาศมันค่อนข้างจะร้อนนะครับ วันนี้เราก็เลยเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าซึ่งพอเราเริ่มหกโมงเช้าเนี่ยเรา
แล้ววันนี้ในการเข้าไปยิงยาสลบเสือค่ะมีความยากลำบากไหมคะ
ก็มีบางตัวครับเพราะว่าเนื่องจากว่าบางตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดุ นะครับพอเขาดุมากเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวอื่นเนี่ยตื่นไปด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณยาที่เราใช้เนี่ย
มันก็เลยต้องเพิ่มขึ้น ครับ อื มแล้วคาดว่าจะดำเนินการย้ายเสือ
เสร็จสิ้นเมื่อไหร่คะ เออตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ขึ้นอยู่กับตัวเสือเองด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่แผนที่เราวางไว้
นะครับสำหรับวันนี้ก็คือเราต้องการ สี่สิบตัวนะครับ
ถ้าวันนี้เราได้ สี่สิบ ตัวเนี่ยเราก็จะเหลือสำหรับวันพรุ่งนี้
อีกวันหนึ่งแล้วก็วันเสาร์ก็จะเหลือเอ่อเก็บในส่วนที่เหลือครับ
คุณค่ะค่ะสำหรับในส่วนของซากลูกเสือนะคะ
ที่พบที่เมื่อวานนี้เราได้รายงานไปก่อนหน้านี้แล้ว
ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการนำซากลูกเสือนั้นไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ
เพื่อที่จะนำ ดี เอ็น เอ ของซากลูกเสือทั้ง สี่สิบ ตัวนั้น
มาเปรียบเทียบกับเสือของกลางนะคะว่าจะตรงกันหรือไม่
เพราะว่าหากตรงกันนั้นก็อาจจะนำไปสู่การเชื่อมโยงกันนะคะ
ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานค่ะ ครับขอบคุณครับ
ก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อว่าวันนี้จะสามารถจับได้ทั้งหมดที่เหลืออีกหรือไม่นะครับ ใช่ค่ะ